ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ขายเหมือนเลยใช่ปะ

ค่ะ อืม วันนี้ก็มา เออมาเจอกับเหล่าลูกค้าดรไลฟ์เป็นไงบ้างคะ ก็น่ารัก
ค่ะแล้วก็จริงเป็นคนชอบความสวยความงามอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
มันก็เหมือนเป็นอะไรที่เรามันใกล้ตัวเรา

ใช่ค่ะคือด้วยความที่เราเป็นคนผิวสี
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเป็นผิวสีที่ดูกระจ่างใส
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นอะไรที่แบบให้ความสำคัญ
แล้วก็คือถ้าเราเป็นผิวสีก็ต้องเป็นผิวสีที่
ก็อยากให้มันเป็นเป็นแบบเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากฝังให้กับคนที่อยากดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ
ก็จริงหนูว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีราคาที่แบบทั้งน่ารัก
ไปจนถึงราคาแบบโหแบบแพงมากอะไรอย่างนี้

ทำเฉพาะที่เรามีปัญหาเฉพาะตรงนั้นก็ได้อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ใช่ อัน นี้เพิ่งกลับมาจากอังกฤษเลยปะคะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูว่าปกติหนูจะกินกาแฟแค่แก้วเดียว

อันนี้จุดเริ่มต้นมันเป็นไปยังไงทำไมเราถึงเออได้ไปร่วมเดินแบบที่นู่น ก็จ

เป็นแบรนด์ที่เขาสนใจคนที่เขาอยากมาเปิดตลาดที่เอเชียค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเราคนเดียวใช่
ค่ะ ตื่นเต้นขนาดไหนคะกับโอ้โหต้องไปประสบ ตื่นเต้นมาก
จริงรู้ตั้งนานแล้วพักสักประมาณเดือนกว่าแล้วว่าจะได้ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกใครเลยบอกเฉพาะแบบคนใกล้ตัวจริงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นนางแบบ
เราไม่มีความเป็นแบบโมเดลเนาะเพราะอาชีพเราจริงคือเป็นอาชีพนักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าวันงานมันจะออกมาเป็นแบบไหน
เราก็กังวลว่าเราไปเดินกับนางแบบทุกคนก็คนไทยที่เป็นนางแบบก็สูงอยู่แล้วอะ
เรายังเตี้ยกว่าเขาเลยแล้วเราต้องไปเดินกับนางแบบที่เป็นนางแบบระดับโลกอะไรอย่างนี้
เราก็ค่อนข้างกังวลค่ะแต่ก็ไดเอทแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด
หลังจากจบงานวันที่ สิบหก คือกินเยอะมาก เพราะว่าหนูไม่ได้กินมาเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการซ้อมเดินค่ะแล้วก็เราก็มี fitting แล้วก็ ก็ จริงก็ประมาณนี้ค่ะ
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนไปเดินภูมิใจที่เราได้ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้เรา มากมาย หนู ดีใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าคนไทยทุกๆคนที่ที่เห็นเวลาคนไทยด้วยกัน

หนูว่ามันเราเรามีความเรามีกำลังใจที่ดีจากคนไทยอยู่แล้ว
แล้วก็มันค่อนข้างยากที่คนไทยจะได้ไปทำงานกับระดับโลก
ก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจ
รวมถึงตัวหนูเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีโอกาสได้ไปทำ
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนทำอย่างดีที่สุดแหละ
คือหนูแบบทุกครั้งที่เดินออกมา
คือนางแบบทุกคนเขาก็คงธรรมดาเฉยใช่ไหม

หนูต้องเป็นตัวแทนของคนไทยที่ทำได้ดีที่สุด

คือหนูนี่คือจัดเต็มตั้งแต่ยังไม่ทำงานเลย

จนแบบเขาแบบขอถ่ายลุคที่แบบก่อนทำงานนะ

เราก็อยากแบบเราอยากทำให้ดีที่สุด

เป็นคนไทยเป็นคนไทยเหรออะไรอย่างนี้
คืออยากให้แบบมันดีที่สุดอะค่ะ
จริงผิดไหมผิดไปจากเดิมไหม

คิดว่าเราอาจจะแบบไม่ได้แบบตังงานอะไรมากอะไร

คือโชคดีที่ทรงผมมันมันสูงอะ
มันก็เลยทำให้หนูดูไม่ได้ตัวเล็กไปมาก

จริงที่ตกใจจากคิดที่คิด

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือสามชุดก็คือต้องวิ่งเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเลย
แล้วชุดที่ใส่ก็คือแบบหนูแบบไม่มีอะไรซับในอยู่ข้างในเลยอะไรอย่างนี้
มันก็คือถ้าจะมองว่าเราเป็นดาราแล้วเราเป็นนักแสดงแล้วเราไปทำ
มันก็จะเขินอายแต่วันนั้นเราเป็นไปในฐานะที่เราต้องเป็นนางแบบ
เพราะฉะนั้นก็ใครทำยังไงเราก็ต้องทำแบบนั้น
จริงระหว่างทางค่อนข้างกังวลก็คิดมาตลอดว่าถ้าเกิดสมมติว่าสติ๊กเกอร์มันหลุดหรืออะไรอย่าง
มันจะเป็นยังไงอะแต่หนูก็นึกใจว่าหนูก็ทำให้ดีที่สุดแหละ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใจกับผลงาน

ก็หนูอาจจะเดินแบบมั่นกว่าหน้าคนอื่น

ในทุกที่ก็เห็นคนไทยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้

เจ้าของแบรนด์เขาว่าไงบ้างคะเห็นเราเดิน เขา
เขาเขาชอบมากค่ะก็
มันเป็นสิ่งที่ตรงกับความต้องการของเขาพอดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีดิวต่อเลยไหมคะว่างานหน้ามาเดิน
ก็หวังว่าค่ะคือจริงอยากไปเพิ่มส่วนสูงเลยนะ
คือถ้ามันทำแบบเพิ่มในศักยภาพความสูงได้ก็คงทำแล้ว

ได้ทำอะไรที่มันยากแล้วก็แตกต่างจากเดิม

คือหนูก็อยากเป็นนักแสดงที่
มันแล้วสนุกกับมันแล้วก็ทำมันอย่างดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนไปก็เจอเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ มันก็ไม่น่า
จะรอดเนอะ เห็นหน้าพี่หนูก็
อืมมาด้วยเรื่องนี้แน่เลยงานก็ไกลค่ะ ก็ก็ดีดีค่ะดีค่ะ
คือจริงหนูเป็นคนที่ให้ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคำพูดหรือว่าการแสดงออก
เพราะว่าคือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทุกวันมันก็ดีอยู่แล้ว
ไม่จ้ะวาเลนไทยต้องใหญ่ต้องแบบต้องดี
อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาเลยว่าต้องมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นการเกริ่นสำหรับทุกคนรอบข้างใกล้ตัวว่า
ความสวยของเราแล้วนั้นอยู่กับของที่คุณให้ในวันสำคัญ
แล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหมวันนั้น

ไพรส์กว่าคือตอนที่เจาะลูกโป่งให้แตก

ตอนเปิดไปเจอเป็นไงคะเข้าบ้านไปเจอ
หนูก็ไม่ได้คิดว่าว่าเขาจะแบบขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าเออก็คงดอกไม้สักช่อนึงแหละอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรายิ้มได้จริง
เพราะว่าคือจริงหนูเป็นคนทำงาน
เวลาไปทำงานต่างประเทศหนูค่อนข้างกดดันตัวเอง
เพราะว่ามันก็เป็นความยากของเรามันไม่ได้ทำงานในประเทศเรา

มันก็เป็นอะไรที่ที่ดีที่

ไม่ได้อยู่ค่ะพอดีวันนั้นไม้มีไปที่ขอนแก่นพอดี
ค่ะ ได้แบบขอบคุณหรือไงบ้างคะพอไปขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมีขอบคุณค่ะ

คิดไว้แล้วแหละว่าหนูไม่ได้อยู่วันที่สิบสี่

หนูใจสงสัยจะไม่ได้อะไรแล้ว
ปีนี้สงสัยจะไม่มีแล้วล่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีมีให้ดอกไม้กลับไปค่ะสั่งวันนั้นเลยวันที่

แล้วก็สนิทกันมาจริงก็ห้าปีแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เท่ากับจำนวนดอกไม้มั้

ไม่จะบอกว่าถ้าวันที่ถ้าสิบปีมันก็คงพันดอกเหรอ
ก็ต้องทำงานกันเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ

ห้าปีแล้วไง เออ มันวาเลนไทน์อะ
ก็อย่างนี้มันก็ดีแล้ว

เราก็ต้องใจเย็นป่ะ

เขามีแบบมาขอไหมแบบเป็นแฟนเราสักทีได้ไหมอะไรอย่าง เงี้ย ยัง ยัง

ก็จริงก็จริงไม่ได้กักนะ

เป็นคนที่น่ารักเลยแล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าให้มันมีอะไรที่มันลงตัวด้วยเวลา

ซึ่งทุกวันมันก็เป็นอะไรที่ดีมากอะค่ะ

แกวันนั้นฉันเห็นเขาแบบอย่างนั้นอย่างนี้ว่ะอะไรอย่างนี้
คือตอนนี้ก็ฟ้องไม่ได้นะคะยังไม่ได้มีสถานะพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ชัดเจนว่าแบบคนนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยตัวปุ๊ก เอง ก็ ก็

หนูล้อเล่น ล้อเล่น

จริงก็เพิ่งรู้วันที่ไมค์ให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ

จริงก็หนูรู้จักไหมนานมากแล้วอะเนาะ
ก็ค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่ไม้เป็นค่ะมาก
แต่ว่าก็รู้ว่ามาจากไหน อืมรู้ว่ามาจากไหนรู้

ใช่รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงรู้ค่ะ
ก็บอกไหมว่าเราฟ้องหมินประมาทกันไหม
อะไรอย่างเงี้ย จริงจังแล้วนะเริ่มจริงปะเนี่ย
หนูว่าจริงแล้วมันก็จริงไหมเขาค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษอะค่ะ
แต่ว่าหนูก็คิดว่าบางทีอะไรที่เราแบบ
ถ้าเราไม่พูดหรือไม่ทำอะไรเลย
หนูคิดว่าคนที่เขาทำเขาก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ

หนูก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามันแรงขึ้นมากขึ้นเรื่อย
หนูคิดว่าเออหนูก็บอกไหมว่าเฮ้ยยูถ้าไอว่ามันไม่ดีหรอก

ทั้งที่เราไม่ได้ทำแบบนั้นจริง

หนูก็บอกว่าไมค์ถ้าเกิดว่ามันยังมีอะไรแบบนี้มาอยู่
หรือยังมีคนคนนั้นที่เขาพยายามพูดแบบนี้อยู่
ก็บอกว่าเราดำเนินคดีกันเถอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อที่อย่างน้อยเราอาจจะเตือนเขาไว้ก่อนว่า
ถ้ายังไม่หยุดที่จะเป็นแบบนี้

เราขอแบบเป็นแบบในเชิงหมินประมาทได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็มีการคุยกับคุณพ่ออยู่เหมือนกันว่าแบบหนู
หนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับนักแสดงอะพี่

เขาก็ไม่ควรจะทำให้ชื่อเสียงเราเราแย่
คนที่เขาพูดในเชิงนั้นค่ะ
ซึ่งอย่าเรียกว่าแฉเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
อันนี้หนูไม่ทราบจริงในเจตนาที่เขาทำอะค่ะแต่
แต่คิดว่ามันมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขา

แต่ว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย

หนูหนูบอกว่าไม้ทำไมไม้สัมภาษณ์ตลก

บอกว่าไม่คิดว่าเป็นเขาอะไรอย่างนี้
แต่หนูบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าแบบมันมีกลุ่มใหญ่เลย
เขาบอกว่าเอาแต่ว่ามันไม่ใช่ไม้จริงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าหนูก็เคยได้ยินคนคนหนึ่งพูดถึงเขาในแบบนี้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

ธีกรจะทราบมันก็ต้องมีแหล่งคนที่พูดใช่ไหม

แล้วพอ พอข่าวมันออกไปแล้วเป็นไงบ้าง?
เออแบบมันเงียบขึ้นไหม
ทางคนที่แบบ อยากจะ โจมตี เหมือนพอเขาได้ออกมาชี้แจง

มันคงใช้ระยะเวลาในการเดินทาง

ก็ให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาพูดไป

ตอนที่หนูรู้จักกับไมค์แรกไมค์ก็เป็นสายแบบไม่ได้สนใจแบรนดงแบรนเนม

โอเคขอบคุณค่ะ